คือเรื่องการเมืองเนี่ย คือบางคนก็บอกว่า เออป๋า
แล้วป่าจะมาพูดเรื่องการเมืองให้มันเปลืองตัวทำไม เออใช่
ก็ก็เข้าใจนะแต่นี่ว่าฟังคนอื่นเขาพูดแล้วเราก็
เราก็รู้สึกว่าเปรี้ยวปากเหมือนกันนะเออก็อยากจะพูดมั่ง
เปรี้ยวปาก คล้ายเหมือนเขาพูดอะไรออกมาเหมือนเหมือนอะไรที่
เขาอาจจะมองไม่เห็นแต่เรามันมองเห็นไง ก็เหมือนกัน
ประมาณอย่างนั้นเหมือนกันอะสมมุติว่าเหมือนกับแบบทุกวันเนี้ย
รัฐบาลที่เขาทำอะไรขึ้นมาเนี่ยป่าว่ามันเป็นส่วนที่คนอื่นเขาได้
หรือในทุนซะมากกว่าไง เข้าใจไหมป๋าว่าอยากให้รัฐบาลชุดไหนก็แล้ว
แต่ที่ออกมาเนี่ยอยากให้มองประชาชนเบื้องล่างให้มันมากหน่อย
ทุกวันนี้ที่เขามีปัญหากันเกิดขึ้นเพราะว่ารัฐบาลไม่ได้มองตรงนี้ไง
เข้าใจไหม ชาวบ้านเขาถึงบอกว่าไม่มีอะไรเลยเจ็ดแปดปี
ที่พูดนี่ก็คือพวกกลุ่มนี้แหละ กลุ่มที่ชาวบ้านเนี่ยเขาพูด
เพราะชาวบ้านเขาจะไม่ได้อะไรสิ่งที่รัฐบาลได้ทำเพราะอะไรอะ
มันของในทุนทั้งนั้นน่ะ แล้วถามจริงจริงว่าส่งออกดี
ทำอะไรดี ใครได้ ใช่ไหมเรามามองตรงนี้
คือชาวบ้านเป็นผู้ซื้ออย่างเดียวเหรอผมไม่เข้าใจ
ทำไมเราไม่ ไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยเขารู้จักทำมาหากินเป็นอาชีพ
แล้วหารายได้เข้ามาให้เขาที่ป่าพูดแค่นี้
เราไม่ได้ไป ไปไปว่าอะไรเขามากมายอยากจะให้เขามองข้างล่างบ้าง
คือก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าป่าก็สนับสนุนบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์
แต่พอมาวันนี้เหมือนกับป๋ากำลังจะบอกว่าเอ๊ะทำไม
เศรษฐกิจมันไม่ดีรัฐบาลไปเอื้อในทุน
หรืออะไรคือมันทำไมแนวความคิดเปลี่ยนหรือว่า หรือว่าวิเคราะห์ตามสถานการณ์หรืออะไรยังไงคือ
สถานการณ์ตามตามชาวบ้านพูดป่าไม่ได้ไปเอาเป็นเรื่อง อ่า
ที่ว่าพูดไปโดยไม่ใช่เพราะป่ารู้อยู่เห็นอยู่ว่าชาวบ้านเขาเป็นอย่างนี้
แล้วที่มีเรื่องกันทุกวันเพราะอย่างนี้แหละ อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ไปดูเขาแจกก็แจกแค่สิบกว่าล้านยี่สิบล้านคน
มันยังไงอะคนเจ็ดสิบกว่าล้านคน การเป็นผู้นำหรืออะไรเนี่ย
ป่าว่า เราก็ต้องมองอะไรที่มันกว้างๆเอาไว้มันดีที่สุด
มองชาวบ้านเอาไว้ก่อน ที่พูดเนี่ยส่วนมากชาวบ้านทั้งนั้นใช่ไหม
มีในทุนที่ไหนมาบ่นไหมว่าโอ๊ยไม่ไหวเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ่นก็คือชาวบ้าน ชาวบ้านท้องถิ่นรากหญ้าเราเนี่ย
เราไม่ได้ไปดูเขาตรงนี้ แต่บางคนก็พูดว่าเนี่ย
ได้กันทุกคน ใช่ไหม ได้กันทุกคนจริงหรือเปล่าล่ะ
เอาก็นึกเอาแค่นี้ป่าก็นึกแค่นี้เอง
ได้อะไรทุกคน ได้ตรงไหน

แล้วในส่วนของบิ๊กตู่ยังเชียร์บิ๊กตู่อยู่ไหมเนี่ย
ผมก็ยังเชียร์เขาอยู่แต่ว่า

มันผิดถ้าให้เช่าจะดีกว่า อันนี้หมายถึง
เรื่องของต่างชาติถือครองที่ดินใช่ ไหม ถูกต้องอันนี้
แต่เรื่องอื่นป่าก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็โอเคนะ
คือจุดพลิกผันเนี่ยมันมาตรงที่ว่า
รัฐบาลจะแก้กฎกระทรวงมหาดไทยเรื่องให้ต่างชาติ
เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ในการถือครองที่ดินซึ่งป่ามองว่าไม่ใช่แล้ว

ก็เลยออกมาทีนี้ก็เลยออกมาแบบวิพากษ์วิจารณ์เลยว่า

แกคิดดูถ้าเกิดต่อไปมาอยู่เนี่ย
หลายพ่อพันแม่ขึ้นมารวมๆกันเนี่ย

แล้วสิ่งที่มันหมักหมมเอาไว้อะลึกๆซึ้งๆเนี่ย

บางคนไม่กล้าพูดอะไรออกมาทั้งศาสนาอะไรเอ่ย
มันมาจับจองกันหมดแล้วอะไรทุกอย่างเนี่ยมันมามันมาอะไรอะ
มินีไว้หมดแล้วอะอันนี้มันเป็นตรงนี้มันก็รอจังหวะตรงนี้อยู่
เมื่อไหร่ว่าทางรัฐบาลเขาจะได้เขาออกมาพอออกมาปุ๊บ
มันก็เป็นของมันหมดแล้ว คือเราก็มองเห็นอยู่นะ

แต่ว่าทำไมเออผู้ใหญ่เขาไม่ ทำไมเขาทำอย่างนั้น
ก็คือสงสัยตรงนี้ ทำไมเขาไม่รู้จักปกปักรักษาบ้านเมือง
เราเราเราต้องถือว่า เราให้เขาไปเนี่ยโดยที่แบบ
โอ้โหมันง่ายเกินไปอะเอาเงินมาแค่นี้แล้วเอาได้ไป
ซึ่งแหมพวกเราเอง คนไทยเราก็รักแผ่นดินของเราจะตายห่าไป
ทำไมเขาทำอย่างนั้นเออขายคนไทยด้วยกันหรืออะไรมันก็ไม่ไปไหน
หรือให้เช่าเนี่ยถ้ามีปัญหาเราก็สามารถเอามันออกไปได้ได้
แต่ถ้าเกิดเป็นของเขาแล้วเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาเป็นคน
พ้นประเทศไทยแล้วนะคนไทยแล้วนะ แต่ตอนนี้รัฐบาลก็เบรกไปแล้วนี่
เบรกมันไม่ได้หรอกผมอยากให้หยุดไปเลยคือหมายความว่าต่อไป
คือกฎกระทรวงเนี่ยมันยังมีอยู่แต่ว่าที่เขาจะปรับจะแก้อะไรเพิ่ม

เดี๋ยวไปมาไปมาเดี๋ยวมันก็ขายอย่างเก่านั่นอีกแหละ มันต้องหยุดไปเลยอะมันต้องไม่ให้มีต่อไปไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนเกิดมาเนี่ยมันต้อง ไม่ให้มีตรงนี้ไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่ไม่สมควรแล้วในรัฐธรรมนูญเก่า อ่า

ไหมล่ะว่า เอามาทำอะไรไม่ได้ ห้ามแยก ห้ามแตกแยกอะเอางี้ดีกว่าเอาออกมาแบ่งขายเลยมันไม่ได้ เออ อ่าทีนี้ในส่วนของ ของบิ๊กตู่เนี่ย
ประยุทธ์เนี่ย ในสมัยหน้า อยากให้เป็นนายกต่อไหม
ถ้าเขามีความคิดนี้ป๋าไม่เอา คิดจะยังจะขายอย่างนี้อยู่ป๋าไม่เอา

เรื่องเดียวติดใจเรื่องนี้ ถ้าเขายังจะเดินตรงนี้อยู่
ป๋าคิดว่าป๋าก็ไม่เลือก แล้วถ้าไม่มีเรื่องนี้ เลือก เลือก
เลือกอยู่แต่ว่าก็ไม่ก็เลือกก็ต้องดูอีกอะ
ว่าเขาทำยังไงเขาจะ จริงจังกับประชาชนขนาดไหน
เท่านั้นเองเรามาดูตรงนี้อีก แต่บิ๊กตู่เป็นได้สองปีเองนะ
เดี๋ยวจะครบแปดปีนะถ้าเป็นนายกได้อีกสองปีถ้า
ถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วได้รับเลือกให้เป็นนายก
แต่ผมว่าถ้าสองปีเนี่ยนะถ้าเกิดว่า นายกนะ
ผมว่า ถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะยุบแล้วก็เลือกกันใหม่ดีกว่า
ป่าไม่อยากจะให้เป็นแบบมารัฐบาลหนึ่งมามีนายกสองคนหรืออะไรกันเนี่ย
คนละครึ่งเห็นบอกกันอะไรอย่างเงี้ยไม่มันไม่น่าจะใช่หรอก
คือคือเขามีสูตรว่าถ้าถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วมีพรรคการเมืองไหน อ่าใช่
เสนอพลเอกประยุทธ์เป็นคันดิเดตนายก

ก็อาจจะต้องเสมอใครอีกสักคนหนึ่งว่าจะมารับไม้ต่อจากพลเอกประยุทธ์
แล้วเรารู้ไหมคนที่จะมาต่อไปเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ป๋าป๋าเห็นอยู่อะ
เขาทำหน้าที่จะได้เหรอแล้วเขาจะมาเป็นตัวแทนแล้วจะ
มันจะเป็นผู้นำได้จริงๆเหรอ คือถ้าเกิด ป่าเทพเลยมองว่า
ถ้าพลเอกประยุทธ์จะเป็นต่อสองปีสองปีนั้นครบแล้วเนี่ย
ควรจะยุบสภา แล้วเลือกตั้ง ใหม่ เออดีกว่า เลือกใหม่ดีกว่า
อย่ามาเปลี่ยนกันอย่างนี้มาเปลี่ยนโดยที่คนที่เราไม่ได้เลือกเนี่ย
แต่เอามาบางทีมันมองไม่ออกหรือบางทีเรามองออก
มองออกว่ามันไม่น่าจะเอามานะอะไรเงี้ย เออ
แล้วถ้าเกิดสมมุติถ้าเราตัดเราตัดปัญหาตรงนั้นทิ้งไป
อ่าถ้ายกชื่อบิ๊กตู่ออกไปก่อนอ่าเพื่อจะไม่ต้องมา อ่า
คิดว่าอีกสองปีจะเอายังไงอะไรต่อเพราะครบแปดปีแล้วเนี่ย
ถ้านายกที่จะเป็นได้เต็มเต็ม ในสมัยหน้าสี่ปีไม่ต้องมามีปัญหาตรง
ถูกต้องไม่ต้องมีปัญหาเลย มองมองใครหรือว่าคิดว่ายังไง
ก็มองคนที่เขาเห็นผลประโยชน์ของประชาชนมากที่สุดอะเขาใครอะ
ใครอะที่ทำให้ประโยชน์ให้กับประชาชนด้านด้านล่างมากที่สุดอะ
นั่นน่ะสินั่น เราก็ดูว่านั่น
นโยบายของแต่ละพรรคไง อืม ที่นโยบายของพรรคไหนที่มี
จะได้ประโยชน์ประชาชนเอากัญชา กัญชายังไง
มันเป็นประโยชน์ของประชาชนหรือเปล่าล่ะ มันไม่ใช่บางทีเรามาพูดกันนะว่า
มันเป็นสิ่งที่อะไรอะ กลัวกลัวปัญหาว่าเด็กจะต้องมานั่น
ทำไมเราก็ห้ามได้เหล้าเนี่ยร้ายกว่ากัญชาอยู่ไม่รู้กี่เท่า
มันจะฆ่ากันยังจะอะไรมานั่งกินเหล้าก่อนใช่ไหม มีเหรอที่มาฆ่ากันอะไรมานั่งดูดกัญชา
ไม่มีหรอก เราต้องดูตรงนี้ไงความแล้วบางบางบางพักนะ
มากันกัญชานะ แต่ไม่ส่งเสริมเหล้าอ้าว อ่า
ตกลงมันใครผิดกันแน่วะเนี่ยคือแสดงว่าป่าเทพมองว่า
พักที่เขามีนโยบายเรื่องของกัญชา ที่เอาออกจากบัญชียาเสพติด ใช่
แล้วก็สนับสนุนเรื่องของการแพทย์หรือว่าครัวเรือนจะใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถูกต้อง มันมันไม่ได้กับประชาชนไง ตรงนี้คือ
ทำไปทำมามึงก็จะกันไปกันมา
เฉพาะการแพทย์อีกแล้ว ผลประโยชน์ประชาชนก็จะไม่ได้อย่างเก่าอีก
แต่แต่แต่ว่าสนับสนุนนโยบายกัญชาใช่ไหมในส่วนของประเทศ
ผมผมสนับหนุนเพราะว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างเท่านั้นเอง
แล้วมันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครเลย
เคยเห็นไหมคนดูดกัญชาไป ขึ้นบนเสาไฟฟ้าไม่มีอะ

แสดงว่าถ้าพูดอย่างนี้หมายความว่าสนับสนุนคุณอนุทินนะสิ
ก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาจะเป็นอะ ก็ได้
ผมถือว่าเขาทำงานอะ แล้วพักของเขาก็ทำงานเยอะนะ
แล้วนโยบายอันนี้มันไม่เคยมีใครที่จะทำได้
ป๋าป๋ามองอย่างนี้แล้วอีกคนนึงป๋าว่าหมอวรงก็ได้นะคนนี้
คือเขาเป็นคนที่จัดการเรื่องข้าวเรื่องดาวเทียมเรื่องอะไรทุกอย่าง
คือว่าเนี่ยคือคนที่เขา เขาดูให้กับประเทศผลประโยชน์ของของประเทศ
อันนี้คือนายกในดวงใจเลยสองคนนี้ถ้าไม่นับบิ๊กตู่
ถูกต้อง ตอนที่บิ๊กตู่มาอยู่ผมอยากเอาเนี้ยนอกนั้น ไม่ใช่

ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเด็กมาเหรออะไรอะ เขาทำอะไรกันมาล่ะ
เขารู้ไหมเขามีความสามารถอะไรอะนี่เป็นผู้นำประเทศนะ
ไม่ใช่ว่าจะมาของเล่นเล่นกันไม่ได้
มันคิดอะไรง่ายกันเหรอประเทศชาติอะ
อะไรเงี้ยเราคิดกันตรงๆอะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง